มาถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์จากชุมชนกันบ้าง
หากจำกันได้ปี ห้าสี่ น้ำท่วมหนัก
แต่น้ำท่วมครั้งนั้นก็ทำให้เกิดผ้าบางชิ้น
กลายเป็นผ้าที่เป็นลายน้ำจำได้ไหมฮะ
ผ้าที่จมน้ำที่ถูกน้ำท่วมไป

กลายเป็นผ้าลายน้ำที่สวยงามอีกแบบหนึ่ง
แต่คราวนี้ไปที่สิงห์บุรีนะครับ
ผ้าที่จมน้ำในครั้งนั้นแล้วเพราะเอิญไปจมโครนอยู่ด้วย
กลับกลายเป็นผ้าที่ถูกนำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ครับ

ตำบลบางน้ำเชี่ยวอำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
กำลังทั้งสาธิตทั้งโชว์การทำผ้าหมักโครน

ผ้าหมักโคลนที่เป็นของดีของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
โดยนางดวงพรเชื้อวงหัวหน้ากลุ่มผลิตภัณฑ์ด้านภูมิปัญญาผ้าหมักโคลน
เล่าให้ฟังถึงสาเหตุที่มาทำผ้าหมักโครนเจ้าพระยา
บอกว่าเป็นเพราะบ้านที่ตั้งอยู่ริมน้ำเจ้าพระยา
เกิดน้ำท่วมมานานสามเดือน
แต่คราวนี้ย้อนไปเมื่อสามเดือนเมื่อปีสาม
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นน้ำท่วมใหญ่หากจำกันได้
และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็เป็นท่วมใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทำให้ข้าวของเสียหายแล้วก็ลอยไปตามน้ำ
และห่อผ้าของแม่หายไปด้วย
แต่พอน้ำลดนะครับปรากฏว่าเจอห่อผ้าของแม่โดยบังเอิญ
แต่ว่าถูกโครนทับไว้เต็มไปหมด

แล้วก็เพราะว่าผ้ามีความลื่นมีความนิ่มกว่าปกติ
เหมือนผมไงหมักโครนยังนิ่มเลย
ยังนิ่มก็รู้สึกว่าเออนี่ก็นิ่ม
แล้วก็เย็นมือน่าจะเอามาสวมใส่และสบาย
จึงเกิดความคิดที่จะทำผ้าหมักโครนเจ้าพญา
พร้อมกับรวบรวมสมาชิกในชุมชน

ลองผิดลองถูกทดลองว่าหมักมันต้องหมักแค่ไหน
โครนอะไรอย่างไรมาหลายปี
กว่าจะเป็นที่ยอมรับแล้วก็สร้างรายได้ได้นะครับ

ให้นำผ้าที่ได้ไปหมักโครนไว้หนึ่งคืน

หรือว่าน้ำที่ได้จากการแช่ขี้เท่าถ่านอีก สามสิบ นาที

พอได้ที่ก็นำไปย้อมสีธรรมชาติอีก สี่สิบห้า นาที

ก่อนที่จะนำไปตากให้แห้ง

ผ้าที่นี่นะสวมใส่สบายเลยนะครับ
เราต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นผ้าของกลุ่มผลิตภัณฑ
จากผ้าบางน้ำเชี่ยวหรือว่าผ้าหมักโครนเจ้าพระยานั่นเอง
พบเจอที่ไหนหาซื้อได้เลย

นุ่มแบบนี้อาจจะใส่ในช่วงหน้าร้อนนะคะ
สบายแน่นอน โอ้ผ้านุ่มแล้วมันสวมใส่สบายนะ
เวลาเราได้ ผิวสัมผัส สบายแต่เขาทดลองเยอะนะ ยิ่งเวลานอน
ไม่ใช่เอาไปหมักโครนอย่างเดียวมีน้ำด่างน้ำอะไรด้วยนะ